ทางการที่ออกมาแล้วนะครับก็คือเรื่องของ
แล้วก็จะปิดซีซั่นเจ็ดตุลาคม

เล็กแรกเก้ากุมภาถึงยี่สิบพฤษภาคม
และที่สอง เก้า มิถุนายนถึงเจ็ดตุลาคม

เริ่มตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ
ก็เริ่มเห็นกันแล้วเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ
หลากหลายทีมก็ย้ายเสริมทัพกันเต็มไปเลยนะครับ